เรื่องไต้ฝุ่นโนรูคุณผู้ชมฮะนี่หลังจากที่ถล่มฟิลิปปินส์ไปละ
ตอนนี้ขึ้นฝั่งเมืองฮอยอันที่เวียดนามไปแล้ว พรุ่งนี้ฮะคุณผู้ชม
จะเข้าไทยแต่ว่ามันก็จะอ่อนกำลังลง ตอนนี้เนี่ยที่มันเคลื่อนที่อยู่ด้วยความเร็ว
กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ตอนที่ขึ้นฝั่งเวียดนามครับ
เดี๋ยวมันจะอ่อนกำลังลงเรื่อยเป็นพายุโซนร้อน
ซึ่งอุตุนิยมวิทยาของไทยคาดว่าสองจังหวัดแรกที่จะโดนคืออำนาจเจริญและอุบลครับ
นี่คือภาพล่าสุดของพายุโนรูจากดาวเทียมฮิมาวาริแปดของญี่ปุ่น
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้จะเห็นว่ามวลพายุเนี่ยมีทิศทางเคลื่อนตัวไปขึ้นฝั่งเวียดนาม
แล้วก็ก่อนจะเข้าสู่สปปลาวแล้วก็มุ่งตรงมานี่ผ่านลาวปุ๊บมาถึงไทยเลยในช่วงคืนวันนี้ครับ
จะส่งผลให้หลายจังหวัดทางภาคอีสานอย่างอุบลศรีสะเกษอำนาจเจริญยะโส
ร้อยเอ็ดมหาสารคามและสุรินทร์ได้รับผลกระทบครับนี่ทางรายชื่อจังหวัดนี้นะ
ต้องเฝ้าระวังครับโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มน้ำชีและมูล
รวมไปถึงแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำสแกกรัง
เพราะว่าปริมาณน้ำในลำน้ำขนาดนี้หลายจุดมันเกินความจุแล้ว
เดี๋ยวจะส่งผลให้บางพื้นที่มีน้ำท่วมครับจากพื้นที่ที่มันท่วมอยู่ก่อนแล้วเนี่ย
มันก็จะท่วมสูงขึ้นไปอีกต้องเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลาก
อีกหลายพื้นที่ของไทยด้วยนะครับซึ่งมาจากการที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากครับ
กรมอุตุประกาศให้พื้นที่ห้าจังหวัดเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสีแดงคุณผู้ชม
สีแดงนี่อันตรายแล้วนะ อำนาจเจริญ อุบลราชธานีและศรีสะเกษ ครับ
รวมไปถึงสองจังหวัดทางภาคตะวันออกก็คือจันทบุรีและตราดด้วย
จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากอาจเกิดน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันได้
ส่วนจังหวัดอื่นอีกสามสิบกว่าจังหวัดเนี่ยรวมไปถึงกรุงเทพและปริมณฑล
รอรับมือเลยครับคุณผู้ชมฮะฝนตกหนักแน่นอนครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นอิทธิพลของโนรูนะครับ